เชียงใหม่ปันนาชาดกได้จารึกไว้ว่าเมื่อพระเจ้าประเสนทิได้ทรงรับอนุญาตแล้วจึงโปรดให้ช่างสร้างพระพุทธรูปด้วยไม้แก่นจันทร์ประดิษฐานไว้ภายในมณฑปแล้วส่งนิมนต์พระพุทธเจ้าให้ไปทอดพระเนตรรูปของพระองค์
เมื่อพระพุทธรูปไม้แก่นจันทร์เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาจึงทรงก้าวพระบาทแสดงอาการต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงรับสั่งว่า
อาวุโสจงหยุดเถิดเราจักนิพพานโดยการของเราเทียว
และท่านจะดำรงอยู่ในศาสนาของเราโดยกาลและนานตลอด ห้าพัน ปีในอนาคตกาล
เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลกทั้งปวง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ